กรณีที่เมื่อวันก่อนเราเจอคนเสียชีวิตกลางถนนสี่ศพ
ก็ปรากฏว่าวันนี้ก็เจออีกหนึ่งศพ
เสียชีวิตอยู่ที่ซอยสุขุมวิทยี่สิบค่ะ
รองสารวัตรสอบสวนสนทองหล่อร้อยตำรวจโทเตมีนาควิสุทธ์
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตที่หน้าอาคารแห่งหนึ่ง
ในซอยสุขุมวิทยี่สิบก็ไปตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าเป็นชายไม่ทราบชื่อสกุลจริงไม่มีเอกสารประจำตัวค่ะ

เบื้องต้นก็แจ้งแพทย์แล้วก็อยู่ระหว่างรอชนสูตรพลิกศพนะคะ
ผลการตรวจเบื้องต้นไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ก็นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลจุฬาต่อไปนะคะ
ก็แจ้งให้คุณผู้ชมทราบนะคะถ้าหากว่ามีกรณีผู้เสียชีวิตจากโควิด
และต้องการเคลื่อนย้ายศพเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ทางกองทัพบกมีโครงการช่วยเหลือนะคะ
โดยจะเป็นสื่อกลางในการประสานความช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด
ในทุกกรณีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นการจัดยานพานะรับส่งผู้ติดเชื้อ
รับคนที่หายป่วยกลับบ้านนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
แล้วเขาก็จะมีการรับส่งผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาลไปยังชาปนสถานด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็มีช่วยด้วยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ค่ะ